บอลสาวที่รับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนาน
ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญนะครับ
ลงปิดท้ายกับทางทีมออลสตาร์ไทยลีก
ก่อนการแข่งขันวิลาวันอภิญญาพงศ์ก็ประกาศว่าเธอตั้งคันนะครับ

แล้วก็มอบหน้าที่ให้กับรัศมีแขครับ
ดารานักแสดงชื่อดังลงเล่นแทนเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนลูกยางในอินดอร์สเตเดียมนะครับ
แต่งตัวมาเหมือนกับทางเฟการายตำนานนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติบราซิล
ที่เพิ่งประกาศเลิกเล่นทีมชาติหลังจบโอลิมปิก สองพัน
ซึ่งเอาจริงจังเธอเล่นเป็นเธอเป็นนักกีฬามาแล้วนะครับ
ประเภทเหมือนกันสำหรับทางรัศมีแขและผลการแข่งขันนะครับ
เจ็ดเซียนเอาชนะออสตาร์ไปยี่สิบห้าต่อสิบแปดนะครับ
ก็ทำให้เจเซียนเนี่ย ยุติการเล่นอย่างเป็นทางการและบอกว่ายังไงจะไม่ทิ้งนะครับ
พร้อมจะช่วยรุ่นน้องสารฝันต่อไปเพื่อไปโอลิมปิกให้ได้
หญิงเดี่ยวครับบุษดันอึ้งบำรุงพันธ์เอาชนะเหยาเจียบินจากสิงคโปร์ไปสองเกมรวด
ยี่สิบเอ็ดสิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดสิบสี่ ก็คว้าแชมป์ที่เยอรมันนะครับ
ก็เป็นบาสปอป้อครับเดชาพลกับซับซีรีนะครับ
หนึ่งของรายการเอาชนะนักกีฬาจากอินโดนีเซียไป
สองเกมรวด ยี่สิบสอง ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่
ก็คว้าแชมป์ไปครองเช่นเดียวกันครับ